ทีนี้ในช่วงของพายุปลาบึกพาดผ่านมา
มีความกังวลหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของท่านขุดเจาะน้ำมันในอ่าวไทยนี่นะคะ

ทางปตทสพก็ทยอยส่งเจ้าที่กลับไปที่แท่นขุดเจาะในอ่าวไทย
เพื่อที่จะเตรียมเดินเครื่องผลิตก๊าซธรรมชาติในแหล่งบงกฎวันที่ หก มกราคมนี้นะคะ
โดยนายสิริจิรพงศ์พันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ระบุถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะว่า
อาจจะส่งผลต่ออุตสาหกรรมการผลิตก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย
ซึ่งถือว่าผ่านพ้นจุดวิกฤตสูงสุดไปแล้ว
หลังจากไม่พบความเสียหายนะคะ
โดยเชื่อว่าพายุป่าบึกนั้นจะไม่สร้างความเสียหายให้กับแท่นผลิตก๊าซในอ่าวไทย
ซึ่งทีมสำรวจของปตทสำรวจและผลิตปิโตเรียมจำกัด
หรือปตทสพก็จะยืนยันสถานการณ์อีกครั้งนะคะ
ตอนนี้ก็ส่งเจ้าหน้าที่กลับไปประจำการในแท่นขุดเจาะทั้งสามแหล่งแล้ว
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่หกนี้นะคะ
โดยในส่วนของแหล่งบงกฎที่หยุดผลิตไปก่อนหน้านี้
จะกลับมาผลิตอีกครั้งวันอาทิตย์ที่หกมกราคม
แล้วก็จะเริ่มดำเนินการผลิตเต็มที่ในวันจันทร์ที่เจ็ดมกราคม
ส่วนสถานการณ์ก๊าซธรรมชาติก็มีการนำก๊าซธรรมชาติเหลว
ก็ได้ป้อนการ์ดส่งไปที่โรงไฟฟ้าจนะและโรงไฟฟ้าขนอมอย่างเต็มที่
ก็จะทำให้ภาคใต้ไม่เกิดเหตุไฟตกไฟดับอย่างแน่นอนด้วย

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ยังได้กล่าวขอบคุณประชาชนทุกคน
ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในเรื่องของการไม่กักตุนน้ำมัน
พร้อมยืนยันว่าบริษัทปตทได้สำรองน้ำมันเชื้อเพลิง
ทุกประเภทในภาคใต้อย่างเต็มที่
ซึ่งจะไม่เกิดเหตุการณ์น้ำมันเชื้อเพลิงขาดแคลนอย่างแน่นอนนะคะ
เช่นเดียวกับเชลล์แห่งประเทศไทยจำกัด
ก็สำรองน้ำมันเชื้อเพลิงในคลังน้ำมันที่จังหวัดสุราชธานี

จำหน่ายให้กับสถานีน้ำมันกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแห่ง
ครอบคลุมพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดในภาคใต้อย่างเพียงพอแล้วด้วยเช่นกันค่ะ

เดี๋ยวขออัปเดตนิดนึงนะคะเรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง
โดยเฉพาะบขศคือบขศเดินรถเส้นทางภาคใต้
ประกาศเดินรถทุกเส้นทางแล้วนะคะ

คุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ